มีเรื่องแปลกเพราะเขาว่ากันว่า

ไม่ว่าจะกี่รังต่อกี่รังก็ทำรังออกมาเป็นรูปหัวใจ

ไหนดูซิว่าคุณเห็นพึ่งแล้วเป็นรูปอะไรคุณชนะ

โอ้โหเห็นกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง

ลิ้นเปลี้ยแล้วเนี่ยพูดไม่ได้เลย

ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งหกหกตำบลหนองหลวง
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
บ้านของคุณมงคลแสนทวีสุกอายุหกสิบสี่ปี
เขาพาไปดูรังพึ่งบนต้นมะกรูด

คุณมงคลบอกว่าเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน

เพราะว่าจะปลูกมะยงชิดแทน

มันมีรังพึ่งที่เป็นรูปหัวใจอยู่
เขาก็เลยไม่โค้นแล้วไม่ตัดทิ้งแล้ว
ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติแหละ

พอรังเก่าเริ่มร้าง
พึ่งฝูงเดิมขยับไปสร้างรังใหม่

และปัจจุบันที่เห็นเป็นรังพึ่งรังที่สามแล้วนะคะ
ที่พึ่งเนี่ยสร้างออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้
เขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องแปลกแน่เลย

คุณพี่เขาเป็นคนโสดคุณ
แต่ว่าเขามองอะไรเป็นรูปหัวใจมันก็ไม่ได้
แต่เขาเป็นคนโสดไม่มีลูกไม่มีเมีย
เพราะงั้นเขาเลยต้อง ก็เลยต้องมองไปทางทางนี้ มัน อาจจะสื่อสารว่ายังไง มันอาจจะสื่อสารว่าลุงกำลังจะมีคู่หรือเปล่า
แต่ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าทำแบบนี้

ขี้อะไรขี้ทูบ

ก็เอาเป็นว่ามองไปได้หลากหลายมุม
ใช่ไหมเป็นเรื่องตามธรรมชาติก็เกิดขึ้นได้

สีชมพูสดใสให้หัวใจมัน

หรือจะมองไปในเรื่องของโชคลาภก็ได้
เอาเป็นว่าถ้าถูกรางวัล ค่ะ
เดี๋ยวแฟนก็มา

เงินให้เรียกน้องมีทองให้เรียกพี่ไง

ไม่เป็นไรมีโชคมีลาบเอาไว้ก่อนดีกว่า